หลังจากเราพบศพคุณแตงโมแล้ว
มีประเด็นที่ค้างคาหัวใจคนไทยมากมายใช่ไหมปุ้ย
ใช่ค่ะคือพยายามต่อจิ๊กซอหลายมุมนะคะ

โดยเฉพาะคำให้สัมภาษณ์ของคุณกระติก
ซึ่งเป็นผู้จัดการส่วนตัวและเป็นเพื่อนรักของคุณแตงโม
และคุณแซนเมื่อวานนี้แถลงข่าวทั้งคู่เลย

ค่ะ เขามาด้วยกันหรือเปล่าเหมือนไม่ได้อยู่ที่เดียวกันมาก่อน

คราวนี้แหละลงเรือลำเดียวกันแล้ว
คุณผู้ชมครับนางสาวอิสรินจุธาสุขสวัสด
หรือว่ากระติกผู้จัดการส่วนตัวของคุณแตงโม
แล้วก็วิสาพัฒน์มโนมัยรัฐหรือว่าคุณแซนเนี่ยนะ
หนึ่งในคนที่อยู่บนเรือวันเกิดเหตุ

และชี้แจงข้อสงสัยตอนที่อยู่บนเรือ
กระติกนะคุณกระติกเล่าก่อน
เล่าบอกว่านายตานุพัฒน์เลิศทวีวิทย์หรือว่าคุณปอเนี่ยนะ

และชวนไปกินข้าวที่ร้านอาหารที่ปฐุมธานี

แล้วก็นัดเจอกันที่อู่เก็บเรือย่านบางศรีเมือง
นี่เป็นคลิปที่อู่เก็บเรือ
ที่บางศรีเมืองนนทบุรี
นี่ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของเหตุการณ์นี้เลยนะ

นี่ฮะขณะที่คุณปอเนี่ยชวนเพื่อนชายมาอีกสองคน
เป็นผู้ชายมาอีกสองคนคือโรเบิร์ต
โรเบิร์ตชื่อจริงว่าภัยบูลตรีกาญจนานันท์
อีกคนชื่อจ๊อปชื่อจริงว่านิทัศน์กีรติสุทธิสาธรณ์
ซึ่งเธอกับแตงโมไม่รู้จัก
ไม่รู้จักสองคนนี้ที่คุณปอพามา
จากนั้นทั้งหกคนปกติกแตงโมแซนโรเบิร์ตแล้วก็จ๊อป
ลงเรือไปถึงร้านอาหารตอนหกโมงเย็น
ช่วงที่อยู่ในร้านทุกคนไปเข้าห้องน้ำหมดยกเว้นแตงโม

คุณผู้ชมดูกราฟิกหน้าจอไปด้วยก็ได้นะคะ
ว่าตำแหน่งของแต่ละคนอยู่ตรงไหนอย่างไรกันบ้าง

จากนั้นนะก็ลงเรือครับมาถึงสภาพระรามแปด
เพื่อถ่ายรูปกันตอนนั้นสองทุ่มได้
แล้วก็วนเรือกลับมาแต่ก็มาเกิดอุบัติเหตุในช่วงสี่ทุ่ม
โดยอ้างว่าตอนที่แตงโมไปปัสสาวะท้ายเรือเนี่ย
ไม่มีใครเห็นนะมีแซนเนี่ยแซนแซนแซน
แซนเนี่ยนั่งเล่นมือถืออยู่ท้ายเรือ
ส่วนคนอื่นถ่ายรูปอยู่หน้าเรือกันหมด
กระทั่งได้ยินเสียงแซนตะโกนบอกว่าโมตกเรือนะ
โดยคุณปอเนี่ยซึ่งเป็นคนขับเรือนะ
พยายามจะหาทางช่วยเหลือแล้วในตอนนั้น
รวมทั้งยืนยันว่าไอ้ที่ไปโจทย์จันทร์กันบอก
ไม่ใช่ ไม่ได้มีการทะเลาะกันบนเรือ

หวังมรดกให้ลูกของเธอที่เป็นลูกบุญธรรมของคุณแตงโมเนี่ยนะฮะ
แม่คือแล้วสาเหตุทำไมไม่โทรบอกแม่

เออนะลองฟังเสียงดูหน่อยฮะ

ไม่มีการรับงานหรืออะไรใดทั้งสิ้น
มันเป็นการไปเที่ยวลงเรือแบบเพื่อนชวนเพื่อน
เพื่อนซื้อเรือเป็นเจ้าของเรือ เราก็ไปอะมันไม่มี
ที่ว่าไม่ได้ออกมาพูดอะไรเพราะว่าเรายังไม่พร้อมสภาพ
จิตใจเราอะไรเรามันมันมัวแต่ไปอยู่กับเพื่อนอะ สนใจกับเพื่อนคือติ๋วก็งงๆอะว่าสรุปเราจะรู้สึกอะไรดีเรา
นั่งฟูมฟายที่เพื่อนเราหายไปได้ไหมมันก็ไม่ได้เพราะทุกคนต้องรอมารุมถามเราอะ ติ๊กอยากมีเวลาร้องไห้ให้โมนะแต่ว่าไม่มีเวลาตรงนี้เลยอะ คนอื่นอะเขาเสียเพื่อนไปอะ เขาได้นั่งร้องไห้คิดถึงอะไรเพื่อนอะ
แต่ของติ๊กไม่มีเลยนะติ๊กต้องมานั่งเตรียมตัวตอบคำถาม
มานั่งแบบรีเช็คว่าตอนนั้นเราอยู่ตรงไหนอะไรยังไงติ๊กอยากขอความเห็นใจทุกคนเลยนะ ต้องเข้าใจในมุมของคนสูญเสีย
ติ๊กก็ตอบอะไรไม่ได้มากเพราะว่าเราไม่ได้เห็นเขาลงไป
หลายคนอาจจะโทษนะคะ
ไม่ดูแลเพื่อนไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย ติ๊กเข้าใจนะ
แต่ว่าณตอนนั้นเราก็อยากมีเวลาของตัวเอง
ไม่มีทางที่จะเกิดประเด็นนั้นขึ้น

แล้วถ้าโมเสียชีวิตไปพี่ต้องเข้าใจด้วยนะว่า
เงินติ๊กก็หายแบบนี้ งานติ๊กอะไรติ๊กอะ
ลูกต้องเข้าโรงเรียนอะไรอย่างนี้เขาช่วยเหลือมาตลอด
เฮ้ยถ้าเราผลักเขาหรือเราทะเลาะกันหรือมีอะไรเกิดขึ้น
ติดทุกข์เพราะข้างตัวเองค่ะ คนเรามันจะหาความลำบากมาให้ตัวเองเหรอ

ติ๊กสนิทกับคุณพ่อมาก คุณพ่อจากไปแล้ว
เพราะฉะนั้นเราจะหาคนที่สนิทที่สุดก่อน
แล้วเราตั้งใจกับการหาเพื่อนเจ้าหน้าที่หรืออะไรอย่างนี้
แม่ประดาน้ำไม่เป็น แม่ไม่มีอุปกรณ์อะไรใดแล้วเราอยู่กันคนละบ้าน
ซึ่งต้องบอกตามตรงว่าไม่ได้สนิทกับคุณแม่มาก
ขนาดที่แบบจะกลัวหรือโทร ไม่ได้โทรบอกค่ะ
แต่ถ้าคุณแม่เคืองนี่คือติ๊กเข้าใจคุณแม่นะ
แต่คุณแม่ก็ต้องเข้าใจในมุมติว่า

ถ้าคุณพ่ออยู่นี่คุณพ่อรับได้แบบคุณพ่อต้องมาตรงนั้นแบบแน่นอนแล้ว
คือคุณพ่อช่วยเราได้คุณพ่อกว้างขวาง
ท่อนที่คุณกระติกพูดออกมาบอกว่า
ไม่มีเวลาเตรียมเลยที่จะจะเสียใจ
ต้องมาคิดว่าจะตอบคำถามยังไง

ความเห็นชาวเน็ตเขาบอกว่าไงรู้ไหม

เขาบอกถ้าพูดเรื่องจริงมันไม่เห็นต้องคิดอะไรเลย

ตามหลักปรัชญาความจริงมีเพียงหนึ่งเดียว
คุณพูดความจริงจะพูดกี่ครั้ง
มันก็ต้องเป็นข้อมูลชุดเดียวชุดนั้นแหละ

ตอนที่ให้สัมภาษณ์สื่อตรงนี้นะคุณผู้ชม

แล้วก็ลองฟังที่เขาให้สัมภาษณ์
ณวันนี้ตอนนี้ที่เราดูหน้าจอพร้อมกันเนี่ยนะคะ

เขาไม่ได้เห็นคุณแตงโมเนี่ย
ตกน้ำถูกไหมคนที่เห็นมีเพียงคนเดียวก็คือแซนที่นั่งอยู่ท้ายเรือ
แต่ทานโทษนะคะวันแรกที่ไปให้ปากคำกับตำรวจที่ใส่อีกชุดหนึ่งที่ใส่ชุดคุณแตงโม
วันนั้นนักข่าวพยายามที่จะถามถามถามจี้ถามเขาย้อนนักข่าวกลับมาบอกว่า
รู้สึกยังไงที่เพื่อนตกลงไปในน้ำต่อหน้าต่อตา
สรุปคุณเห็นหรือคุณไม่เห็นคุณแตงโมตกลงไปในน้ำ

อันนี้เป็นประเด็นของคุณกระติกที่สังคมยังตั้งคำถามไปที่เธอเยอะเหลือเกิน

อะไรที่เกิดขึ้นบนเรือก่อนที่คุณแตงโมจะพลัดตกลงไปในแม่น้ำเจ้าพระยา

กันมากว่า ยี่สิบ กว่าปี คุณพูดความจริงมาเถอะ

อีกหนึ่งคนคุณผู้ชมเราฟังข้อมูลไปด้วยกัน

อีกหนึ่งคนที่น่าสนใจมากก็คือคุณแซน

เพราะถ้าเกิดว่าฟังจากคำกล่าวอ้าง
ของคนบนเรือทั้งหมดให้ข้อมูลเหมือนกันบอกว่า
แซนเป็นคนเดียวที่เห็นคุณแตงโมพลัดตกลงไปในแม่น้ำเจ้าพระยา
คนไทยข้อนประเทศไม่เชื่อว่าคุณแตงโมเนี่ย
แล้วพลัดตกลงไปในแม่น้ำเจ้าพระยา
แต่แซนคนนี้ยังยืนยันเหมือนเดิมบอกว่าแตงโมไปฉี่ท้ายเรือ
เพราะปวดฉี่มากแล้วพลาดตกลงไปในแม่น้ำเจ้าพระยาจริง
ตอนนั้นเธอกำลังนอนเล่นโทรศัพท์อยู่ท้ายเรือ
จังหวะนั้นคุณแตงโมใช้มือจับขาแซนไว้ทั้งสองข้าง

ตอนนั้นแตงโมรีบไปฉี่ท้ายเรือแล้วนั่งยองลงไปเลย
ใช้มือหนึ่งเนี่ยคือทันโทษนะคะแหวกชุดบอดี้สูตร
แล้วใช้อีกมือจับขาแซนทั้งสองข้าง
ก๊อฟพี่เบิร์ตลองจินตนาการนึกภาพตาม
คนเนี่ยเวลานั่งหรือนอนเนี่ยเขาจะนั่งขาชิดติดกันไหม
แล้วมือแตงโมต้องใหญ่ขนาดไหนถึงรวบขาคุณทั้งสองข้างได้

รวบรวบได้ก็ก็ ล้างไม่ได้ ดึงไม่ ได้ เมื่อ วาน
เมื่อวานถึงขั้นให้ลูกชายอายุหกขวบ
เล็กกว่าแซนแน่นั่งลองดู

สองคือเราพยายามรวบขาทั้งสองข้างเด็กขาเล็กมาก
มันจับไม่ได้หรอกค่ะด้วยมือข้างเดียว
อันนี้เป็นข้อสันนิษฐานนะคะ
แต่ว่าถ้าเกิดคุณบอกแบบนั้นก็อย่างที่คุณให้ปากคำนี่แหละค่ะ
แต่ถามว่าอีกหนึ่งประเด็นที่ชาวเน็ตสงสัย
ชุดบอดี้สูตรชุดบอดี้สูตรเอาให้จินตนาการ
นึกถึงชุดว่ายน้ำที่ชุดเป็นชุดเดียวไม่ใช่ทูพีชนะคะ
ชุดบอดี้สูตรเนี่ยสามารถนั่งฉี่ได้ไหม

รู้ไหมคะว่า แซนตอบว่ายังไง

พี่ไม่เคยปัสสาวะแบบรีบในชุดบริสูจน์เหรอคะ?

ถ้าเคยก็น่าจะทราบอย่าให้อธิบายเลยค่ะ

คุณผู้ชมอยากให้ดูบรรยากาศช่วงนี้กันหน่อยค่ะ

บอกแล้วเขาก็นั่งลงไปเลยทุกอย่างมันเร็วมาก
คือไม่สามารถที่จะบอกแป๊บนึงหรืออะไรได้เลยค่ะ

พี่ไม่เคยพี่ไม่เคยเหรอคะ ไม่เคยไม่เคย
ไม่เคยต้องแบบปัสสาวะแบบรีบในชุดบอดี้สูตรเหรอ

ตอนที่คุณแตงโมจับขาค่ะขาเขาลงน้ำไปหรือยัง

นอนนอนแบบท่าไหนอะคะพี่ เออก็ก็นอนเอก

บายอะค่ะ ขาฉันตั้ง แล้วขาขาคุณแซนตอนนั้น
ทันตั้งตั้งแบบนึก

ชันเข่านึกออกไหม แสดงว่าเรือก็ไม่ได้ขับเร็ว
ไม่เร็วค่ะ นอนเล่นมือถือก็ยังได้

ตะโกนบอกว่ายังไงบ้าง
ก็โมตกน้ำตะโกนดังกว่านี้

ได้ยินติ๊กที่ติ๊กได้ยินคือ
อีโมตกน้ำแล้วก็จะเป็นเสียง
จ๊อปเฮ้ยพี่ตกน้ำคือเขารับกันมา ติดกันอยู่ข้างหน้า คือตกใจค่ะ กลับไปที่บอดี้สูทหน่อย

ที่บอกว่าไม่เคยเหรอคะ
คุณผู้ชมครับน้องปุ้ยน้องก๊อฟครับ
ถ้าเคยเนี่ยหมายถึงฉี่ไปทั้งบอดี้สูตรโดยไม่ไม่แกะไม่ถอดไม่อะไรเหรอ

ถ้าเกิดว่าฟังเวิร์ดดิ้งช้าชัดจากแซนนะเมื่อกี้จดไว้เลย
เขานักข่าวถามกลับไปบอกว่าจับยังไงไอ้สองข้างเนี่ย
จับขาสองข้างด้วยสองมือ
แสดงว่าแตงโมจับขาสองข้างของแซนด้วยสองมือ
คุณผู้ชมมีกล้องกล้องเจาะได้ไหม
ค่ะ นะฮะเดี๋ยวคุณผู้ชมไม่เห็นเนี่ย
ข้างสองมือแล้วก็ถ้า หย่อนก้นลงไปก็คือจับขาสองข้างแบบนี้

แต่ว่าคุณแซนบอกกับนักข่าวว่าคุณโมเอามือข้างหนึ่งไปแหวกชุดบอดี้สูตร
แล้วก็ปัสสาวะแต่คำให้การคือก็เอามือจับขาสองข้างด้วยมือสองมือ

เมื่อกี้เขาบอกไงคุณไม่เคยฉี่แบบรีบ
แสดงว่า ให้ฉี่ลาดบอดี้สูตรลงไปเลย
นี่นะฟังมุมไหนเหลี่ยมไหนมันเป็นไปไม่ได้เลย
จับใช้สองมือคุณแตงโมใช้สองมือจับขาสองข้างของแซน
แล้วมือไหนแหวกคะคุณผู้ชมเอาถามต่อ
ถ้าเกิดว่าคุณพูดผิดเมื่อกี้คุณพูดใหม่
ว่าใช้มือเดียวในการจับขาสองข้างของคุณ

ข้างมือคุณโมต้องใหญ่ขนาดไหน

ถ้าสมมุติว่าเมื่อคืนผมถาม

เป็นไปได้ไหมว่าจับสองข้าง

ภรรยาตอบว่าไม่ได้นะพี่
ถ้ามันดีดกลับมาเรื่องเป็นเรื่องอื่นเลยนะ

บอดี้สูตรมันจะมีความยืดหยุ่นของเนื้อผ้า

มันจะเลอะเทอะ แล้วปุ้ยเคยไปนั่งสปีดโบ๊ท

มันน่ากลัวมากมันไม่ใช่แค่เป็นภาพที่เรามองลงไป

ถ้าเราไปอยู่ตรงนั้นจริงต่อให้เรือจอด
แล้วนิ่งโดยที่ไม่ได้มีเรือขับไปนี่นะคะ

มันยิ่งน่ากลัวมากเป็นไปได้เหรอคะ
ผู้หญิงคนหนึ่งจะไปฉี่ท้ายเรือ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

แล้วกลับไปบ้านของแตงโมคุณดูสิว่าสนิทสนิทกันขนาดไหน
กลับไปบ้านของแตงโมรู้รหัสเข้าบ้านมีกุญแจเข้าบ้านหมดเลย
เข้าไปอาบน้ำไม่ได้คิดถึงเรื่องของการให้ปากคำ
ส่วนอีกวันตั้งใจมาพบตำรวจแต่ประเด็นมันเยอะแยะไปหมดเลย
มันอีรุงตุงนังก็เลยอยากปรึกษาใครสักคนก่อน
เพราะเป็นเรื่องหนักมากก็เลยทำให้ช้า
นี่คือสิ่งที่กระติกพูดเพื่อนกันมากว่า
ในฐานะชาวบ้านถ้าเป็นเพื่อนขนาดนั้นเพื่อนเราจมน้ำหายไป
ต้องไปอยู่ในจุดเกิดเหตุใช่ต้องไปลุ้นไปรอไปชี้จุดว่า
เพื่อนฉันอยู่ตรงนั้นตรงนี้บอกกู้ภัยว่าช่วยเพื่อนฉันหน่อย
จมอยู่ตรงนั้นตรงนี้ เออ เราต้องเดือดเนื้อร้อนใจอะ

นะฮะ แล้วไม่เห็นภาพตอนนี้เหรอที่เขามีจับภาพอยู่ภาพหนึ่งที่

คุณผู้ชมวิเคราะห์ตามเอาละกันแต่ว่าหลัง